หลายท่านอาจจะเคยเห็นเนี่ยเอารังของผึ้งไปอยู่ในใบตองแล้วก็ไปย่าง

แอปรังผึ้งแอปลักษณะเวลาเคยได้ยินก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับใบตอง

เพราะว่านอกจากเหมือนไข่มดแดงอะไรอย่างนี้
ก็รังพึ่งก็เป็นอาหารแนวนั้น
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับรังพึ่งหลวง
ห่อใบตองย่างกันหน่อยว่ารสชาติเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ
ก็ที่พิศนุโลกนะครับเขาก็ขายกันมาหลายปีดีดักแล้วนะ
สำหรับเนี่ยแอปรังพึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นรังพึ่งสดนะครับ
ที่เราไปที่ร้านของเจ๊ยงก็คือคุณพี่ลำยงเพ็ญวิจิตร
ซึ่งจำหน่ายแอปผึ้งบางคนก็แอปบางคนก็แอบภาษาเหนือผมเรียกแอบแอบแอบหมูอย่างเงี้ย
อันนี้แอบรังพึ่งนะครับก็ลักษณะเดียวกัน
คือห่อใบตองแล้วก็ไปเผาไปย่างเนี่ยนะครับ
ก็เป็นรังพึ่งหลวงห่อใบตองนะครับซึ่งร้านนี้ขายมากว่า ยี่สิบ ปี
ช่วงนี้ได้รับความสนใจจากลูกค้าเป็นอย่างมาก
เพราะเป็นอาหารที่ให้พลังงานแล้วก็มีรสชาติอร่อย
กลิ่นหอมจากการห่อใบตองย่างคุณคิดดู
คือรังพึ่งมีน้ำผึ้งหวานสดอยู่นะครับ
แล้วก็ตัวรังพึ่งก็เคี้ยวทานได้หนึบหนับเหมือนหมักฝรั่ง
รสชาติเขาน่าจะคล้ายไข่มดแดงเหมือนกันนะ
เพราะเขาเป็นลักษณะตัวอ่อนเหมือนกันเป็นมันรสชาติจะมัน
แต่อันนี้จะออกหวานเลยแหละ เพราะว่ามีน้ำผึ้งอยู่ในนั้น
ใช่แต่ลักษณะของการย่างสิ่งของที่หวานเข้าไปเนี่ย
แล้วแบบ คุณคิดเอาเอง อันนี้อยากลองพูดจริง
จินตนาการรสชาติเอาเองนะฮะในช่วงฤดูหนาวนี้ทุกเช้าเนี่ยนะครับ
เจ๊ยงจะมานั่งขายรังพึ่งหลวงหั่นเป็นชิ้นพอเหมาะพอคำนะครับ
โรยด้วยเกลือและพริกไทยนิดหน่อยคุณ ก็ตัดหวานตัดเค็มนะฮะ
เผ็ดนิดหนึ่งนะครับห่อด้วยใบตองย่างบนเตาถ่านร้อน
พอใบตองไหม้รังพึ่งข้างในก็ร้อนระอุ
ก็เป็นอันใช้ได้แล้วรสชาติออกมาเค็มนิดแล้วก็มันนิดด้วย
เหมือนที่คุณบอกตัวอ่อนของด้วงของพึ่งนะครับ
ก็จะขายในราคาชุดละ แปดสิบ บาทนะครับ
สำหรับพึ่งหลวงนั้นนะครับร้านนี้จะรับซื้อมาจากจังหวัดพิจิตร
ซึ่งเป็นคู่พ่อลูกที่ยึดอาชีพหาพึ่งหลวง
นำมาขายส่งให้ทุกวันส่วนใหญ่ก็เป็นพึ่งหลวงป่านะนะครับ
นอกจากรังพึ่งหลวงห่อใบตองย่างแล้วที่ร้าน

แต่รังพึ่งจะขายได้เฉพาะช่วงฤดูร้อนและฤดูหนาวเท่านั้น
เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนจะไม่มีรังพึ่ง
ช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนไปขายของตามฤดูกาล
ทั้งไข่มดแดงเอ่ยผักหวานเอ่ยเห็ดเพาะเห็ดโคนปลาจ่อมพริกแกง
เรียกได้ว่าต้องมาขายกันทุกวันต้องมีอาหารมาให้ให้ทุกท่านได้ได้ทานกัน

เขาบอกแบบนี้นะครับว่าผลการวิจัยเอาไหมสักหน่อยไหม
ผลการวิจัยเรื่องของรังพึ่งว่ามีสรรพคุณอย่างไรบ้าง
เราเอาผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายมา
เป็นสารสกัดจากรังพึ่งที่มีลักษณะเหนียวข้นเป็นยาง
ซึ่งได้มาจากยางของเปลือกไม้ที่พึ่งงานรวบรวมไว้
เขาบอกสารนี้นะคุณจะเป็นสารต้านเชื้อแบคทีเรีย
เชื้อไวรัสเชื้อราแล้วก็มีคุณสมบัติยับยั้ง

ยังนำพ่อประสิทธิ์มาผสมเป็นผลิตภัณฑ์สบู่ยาสีฟัน
ป้องกันแล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียด้วย

หลายแบบนะคุณผมเห็นสินค้าโอท็อปเนี่ย
เขาเอารังพึ่งที่ยังมีน้ำหวานอยู่
เอาไว้ให้คนที่ซื้อเอาไปจิ้มกินเรื่อย

เป็นสแนคจิ้มกินได้หวานนี่พ่อผมชอบ